เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน
เพราะจู่ก็มีแขกไม่ได้รับเชิญอย่างเจ้า
งูเงี้ยวเขี้ยวคอเนี่ยบุกเข้ามาในบ้าน

เจ้าของบ้านสันนิษฐานว่าสงสัย

มันหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะคราวนี้
ไปกันดีกว่าบ้านเลขที่สามสิบแปดหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลตำนานอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยกำลังกลมเงย

พยายามที่จะใช้บ่วงจับงูเจ้าปัญหาอย่างแบบ

หาไม่เจอนี่มันเข้าไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ
แล้วพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างแคบคุณเห็นไหม
ข้าวของก็เยอะก็เลยต้องลากของออกมาทีละนิดทีละนิด
แต่ก็ได้ยินเสียงงูเนี่ยขู่ฟ่อใส่อยู่เป็นระยะ

ค่อยแล้วคุณดูนะเวลาเอาของออกต้องค่อยอย่าเสียงดัง
เดี๋ยวมันตกใจแล้วมันวิ่งมันพลวดเข้าใจไหม

เออมันวิ่งไม่ได้ออกมาอย่างไว
มันพลวดไง มันพรวดออกมาทำไง เออ

เกือบสามสิบนาทีได้นะในการจับเจ้างูตัวนี้
หลังจากที่จับออกมาแล้วเลยลากออกมาก่อน
อืมคุณค่ะอยากจะบอกว่า
เจ้างูตัวนี้มันเป็นงูเห่า
มีพิษอันตรายด้วยมีพิษด้วย
เป็นงูเห่าตัวโตความยาวของมันเนี่ย

ตัวไม่เล็กนะครับ
คุณสุรจิตทวีสุกอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของบ้านค่ะเล่าให้ฟัง
บอกว่าปกติเนี่ยที่บ้านเขาจะมีคอกเลี้ยงเป็ดไงมีคอกเลี้ยงเป็ดอยู่รอบบ้านแล้วเมื่อสองสามวันก่อนเจ้าของบ้านก็จ้าเอกับเจ้างูตัวเนี้ยมาวนเวียน
วนเวียนคือน่าจะหิวจริงอย่างที่บอกจะมากินเป็ดอะดิฉันว่านะ
แต่คราวนี้ ไม่ได้อยู่ในแถวคอกเป็ดแล้วมันมาอยู่ตรงในครัวในบ้านแบบนี้เลยคุณ
ก็เลยคาดว่าน้องงูตัวนี้คงหวังที่จะมาเขมือบสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้นั่นแหละ
ก็สาเหตุก็เหตุเกิดจากความหิวเป็นเหตุนะจ๊ะโอ้โหต้องระมัดระวังเหมือนกันเนาะ
คือเข้าใจบ้านต่างจังหวัดบางบ้านเขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเนี่ยงูมันเป็นอาหารโอชะของงูเลยแหละ
ก็ต้องระวังเคลียร์พื้นที่ให้ไม่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าแบบไม่สกปรกอะไรอย่างนี้นะ
ใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยไม่รู้เนอะน่าตกใจขนาดไหนนะ